มาดูอีกสองหนุ่มในวงการบันเทิงนะคะ คุณบี้สุกฤษฎิ์และคุณโตโน่ภาคินค่ะ ทั้งสองคนบอกว่าน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยผลงานของพวกเขานะคะ ทั้งเรื่องของการแสดง ทั้งเรื่องของการร้องเพลง ทั้งสองคนบอกว่าภูมิใจมาก แล้วก็จะน้อมนำคำสอนของพระองค์ไปใช้ในชีวิตประจำ

ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ

มอบสิ่งดีมอบกำลังใจที่ดีให้กับประชากรชาวไทยทุกท่าน
ได้น้อมนำคำสอนมาใช้เนี่ยพอวันหนึ่งเราได้เข้าวงการเนี่ย
เราเรามีชื่อเสียงเรามีทรัพย์สินเงินทองเนี่ย
โชคดีที่ความพอเพียงนั้นมันก็ยังติดมาอยู่นะฮะทำให้เราไม่ได้ไม่ได้ฟุ่มเฟือย
ด้านโตโนภาคินเชื่อว่าแม้ในหลวงรัชกาลที่ เก้า จะเสด็จสวรรคต
แต่คนไทยทุกคนจะระลึกถึงพระองค์เสมอซึ่งเขาเองก็พร้อมจะสานต่อพระราชปณิธาน
ทั้งเรื่องของความรักความสามัคคีโดยหวังว่าพระองค์จะทรงมองเห็น
ผมเชื่อว่านับจากนี้เป็นต้นไปคนไทยจะรักกันมากขึ้น
แล้วก็จะภูมิใจในความเป็นไทยมากขึ้นอะไรก็ตามที่ทำแล้ว
ทำให้พระองค์ยิ้มทำให้พระองค์ชื่นใจ ทำให้แผ่นดินไทยของเราน่าอยู่ขึ้น
ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของเราทุกคนคำสอนของพระองค์มีอยู่เยอะมากเลยครับ
หลักก็คือให้เราเป็นคนดีแล้วก็ให้นึกถึงส่วนรวม
ผมก็คงจะใช้สิ่งนี้นะครับแกนหลักที่ที่พระองค์อยากให้คนไทยทุกคนเป็น